ภาคเหนือกับภาคอีสานตอนบนทำไมอากาศมันเย็นนะ
เอ๊ะนี่มันถึงหน้าหนาวหรือยังนะเอ๊ะยังไงเอ๊ะดูเรื่องของสภาพอากาศดีกว่านะคะ
วันนี้สภาพอากาศในพื้นที่ประเทศไทยค่อนข้างเริ่มที่จะแตกต่างกันแล้วนะคะ
โดยเฉพาะภาคเหนือและภาคอีสานอากาศเย็น
ส่วนภาคอื่นสามพื้นที่เดิมของเมื่อวานนี้นะคะ
ภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนล่าง
ยังมีฝนตกชุกสุดสัปดาห์นี้อยู่เลยนะคะ
ดูจากภาพถ่ายดาวเทียมตรงนี้ค่ะจะเห็นว่าภาคใต้ตอนบน
โอ้โหเพชรชบุรีประจวบคีรีขันชุมพร
ฝนเยอะเลยนะคะช่วงเช้ารวมถึงภาคอีสานตอนล่างด้วย
มีฝนเล็กน้อยแถวอุบลราชธานี
ตอนนี้น้ำท่วมหนักนะคะก็ต้องระมัดระวังน้ำที่ลงมาเติมเพิ่มเติมด้วย
ส่วนปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนและลมหนาวค่ะ
ลมหนาวจากประเทศจีนกดให้ร่องฝนต่ำลงมาเรื่อยๆต่ำลงมาเรื่อยๆค่ะ
นี่แหละทำให้ภาคเหนือและภาคอีสานช่วงเช้าเริ่มได้สัมผัสอากาศเย็นๆกันแล้ว
แต่ทีนี้พอทำให้ร่องฝนกดต่ำลงมาเรื่อย
ภาคใต้ค่ะจะเป็นจุดต่อไปที่ฝนตกหนัก
รวมถึงช่วงนี้ค่ะมีปัจจัยเสริม
ก็คือลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เป็นลมมรสุมประจำฤดูทำงานต่อเนื่องค่ะ
ลมตะวันออกก็พัดพาเอาความชื้นเข้ามาพื้นที่ภาคกลางอีก
น้ำจะลงมาเติมอีกนะคะเนี่ยฝนไม่หยุดไม่หย่อนเลยค่ะ
ย้ำนะคะภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนค่ะ
ส่วนช่วงที่ทำให้เกิดฝนช่วงเช้าแบบนี้ภาคใต้
และย้ำนะคะภาคใต้วันนี้ทั้งภาคฝนตกตลอดทั้งวัน
ส่วนช่วงเที่ยงค่ะฝนเริ่มก่อตัวในพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง
เห็นได้ชัดว่าภาคกลางตอนล่างนะคะลบบุรีสุพรรณบุรีอยุธยา
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วยเหรอเนี่ย
ช่วงเที่ยงเที่ยงเริ่มมาแล้วนะคะหลังจากนั้นฝนขยับขึ้นไปด้านบนเล็กน้อยค่ะ
เหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนจะตกได้ตั้งแต่ช่วงเย็น
จนถึงช่วงค่ำเลยโอ้ยอากาศค่อนข้างเปลี่ยนแปลงนะคะ
วันนี้ส่วนเรื่องของคลื่นค่ะพื้นที่ริมฝั่งนะคะ
ริมฝั่งทะเลทั้งทะเลอ่าวไทยและ อันดามัน
คลื่นไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่แต่ว่าถ้าออกทะเลไปแล้ว
คลื่นก็ค่อนข้างสูงนะคะสูงได้ถึงสองเมตรถ้าจุดไหนที่มีฝนตกค่ะ
ช่วงนี้การระบายน้ำของเขื่อนต่างจะต้องติดตามอย่างใกล้ชิด
โดยเฉพาะคนที่อยู่พื้นที่ปลายน้ำค่ะ